หน้าที่ว่าการอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นี่อย่างที่ผมบอกไหม

เขามีการจัดงานมหกรรมเสงกลองร่องคำกาฬสินธุ์
ซึ่งเขามีการจัดการแข่งขันประชันกลองพื้นบ้านอีสานสู่มหกรรมกลองอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อย ค่ะ
ยอดจัดขึ้นนะระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า เมษายน

ผลการแข่งขันเอาไปดูกันหน่อยกับคณะที่เขามาทำการประกวดมาแข่งขันกัน
รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกลองเสงหน้าแคบได้แก่คณะบ้านสวนโคก
และคณะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกลองเสียงหน้ากว้างได้แก่
คณะน้องใหม่เพชรเมืองชัย
ท่านนายอำเภอร่องคำก็ได้มอบเงินรางวัล
แล้วก็โล่รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณไปเนาะ
เพราะทุกคนมีฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดา
ไหนก็เป็นการประชันกองเสียงแบบโบราณแล้วใช่ไหม
เหล่าบรรดามืออาชีพเขาได้โชว์กันแล้ว
แหมคนที่เขามาในงานนี้แขกท่านผู้มีเกียรติ

มาประชันด้วยสิ มีบรรยากาศของผู้พิเศษ อ๋อเหรอ

นายอำเภอร่องคำเจอกับประหลัดอาวุโส

โอ้โห งานนี้ระดับบิ๊กเลยนะ

ต้องยอมรับนะท่านประหลัดเนี่ยท่านแก่ประสบการณ์

อาจจะยังสู้นายอำเภอร่องคำ

อ๋อนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาไม่ได้เน้นเรื่องชัยชนะหรอกนะ
เน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ได้รู้จักกันว่า
กรองแบบโบราณของทางอีสานเขาเป็นอย่างไรนะครับ

ใช่สมัยก่อนเขาตีแบบบูชาพญาแถน

นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง

เหมือนตากผ้า
มันเหมือนตีโพยตีพายคุณชนะ
อะไรของคุณ เป็นนั่นน่ะ เออ อ้าว ทำไม รู้อะไรซะ รู้ดิฉันรู้รู้เยอะ ดิฉันรู้เยอะด้วยเรื่องของคุณ
ไม่ใช่แค่ตากผ้าใช่ไหม ไอเล่าไหมล่ะ